ไปดูการสืบสารภูมิปัญญาท้องถิ่น
ก็คือการแทงหยวกกล้วยกันหน่อย

เขาก็ถ่ายทอดภูมิปัญญา
ให้กับเด็กในชุมชนกันแล้วนะคะ

วิธีการสอนเป็นยังไงกันบ้าง

นายละมูลเมฆกระจายนะคะเรียกว่าเป็นครูภูมิปัญญาท้องถิ่นการแทงหยวก
วิชานี้ให้กับเด็กในหมู่บ้านตะบนอินทประมูลอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะ
คือนายละมูลเป็นครูภูมิปัญญาท้องถิ่น
ที่ได้รับรางวัลบุษราคำมณีศรีราชพัฒน์ครั้งที่ สิบสาม ปี สองพันห้า
สาขาหัตถสินและภูมิปัญญาค่ะก็มีความภาคภูมิใจนะคะ
ที่ได้เรียนรู้สืบทอดภูมิปัญญานี้ให้กับเด็กเป็นภูมิปัญญาที่มีมาแต่โบราณ
โดยเฉพาะเด็กหญิงนีรนุชนาคประสงค์อายุสิบควบนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
โรงเรียนวัดป่ามุณีนี่แหละค่ะซึ่งเป็นหลานสาว
มีความสนใจในการที่จะเรียนการแทงหยวกก็เลยฝึกสอนให้สองเดือน
พบว่าโอ้โหฝีมือนี้พัฒนาได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะคุณ
ไปดูฝีมือกันหน่อยแล้วก็ไปฟังครูละมุนพูดหน่อยค่ะ
เขาก็มาถามก็ถามว่าลองไหม แล้วบังเอิญเขาสนใจแล้วเขาลองแล้วเขาทำได้
เด็กชั้นประถมให้ความสนใจแบบนี้ก็เป็นที่น่าชื่นใจ
นี่แหละเด็กหญิงนีรนุษย์นะคะบอกว่าเห็นลุงทำหยวกมาตั้งแต่เด็ก
ก็เลยมีความชอบเลยขอให้สอนให้หนูหน่อยหนูอยากทำเป็นบ้าง
ครับ ดูน้าแบะทำทุกวันเลยค่ะ หนูชอบมากเลยค่ะ
นี่หนูเห็นแบบนี้หนูก็อยากทำแล้วก็จะทำไปจนโตนะคะ
แล้วบอกด้วยว่าหนูจะฝึกฝนเรียนรู้ต่อไปนะคะ
เพื่อให้เป็นทั้งอาชีพด้วยมีรายได้เสริมด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญคุณผู้ชมสืบทอดภูมิปัญญาโบราณแบบนี้ให้คงอยู่ตลอดไปด้วยนะคะ
โอ้โหการแทงหยวกแบบนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับต้องฝึกฝนให้ดี
เพราะว่าพอมันใส่มันแทงลงไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเหมือนดินสอไม่ใช่วาดลงในกระดาษแล้วมันลบได้นะ

ทีเดียวแล้วมันต้องออกมาเป็นรวดลายที่มันเป๊ะแบบนั้นเลย
พลาดแล้ว มีความแม่นยำการฝึกฝนด้วยอย่างถ้าให้คุณชนะแทงคือทะลุเลยอะค่ะ
ปกติแทงแต่ปลาดุกปลาไหล